ส่วนข่าวที่จะให้ดูต่อไปนี้ไม่เฉาอีกต่อไปค่ะ
ใครดูแล้วจะหัวใจฟูค่ะคุณผู้ชมนะฮะ
นี่ค่ะแม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเบียร์
คุณผู้ชมนอกจากความสวยเนี่ยสูสีแล้วนะคะ

แต่ไม่ได้จุดเลขของปู่นะคะ

ทูบทั่วไปนี่ไม่ได้ทูบปู่นะคะ

แล้วหลังจากนั้นก็เชิญเชื้อเชิญให้เอฟซีเข้าไปในกลุ่มปิดนะคะ
หลังจากนั้นไม่นานค่ะแม่น้ำหนึ่ง เห็นแฟนคลับเยอะ
อันนี้เป็นทูบที่เพื่อเป็นแนวทางสำหรับหวย
รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาคม

เวลาจุดต้องบอกสังกัดนะว่าประเทศไหน
ใช่หวยฮานอยหวยลาวนะคะอันนี้รัฐบาลไทย
เฮ้ย ตองเก้าเลยเหรอ เฮ้ย ตองเก้าเลยเหรอ เฮ้ย เหมือนแกล้งกันอะ อันนี้คือจะไม่รู้ก่อนใช่ไหมว่าว่าเลขอะไร
จะไม่รู้ก่อนแล้วตองเก้ามันตรงกับอะไรรู้ไหมคะ
อะไรฮะ มันตรงกับตองเก้าค่ะ พี่ต้นพลาดซะแล้ว
ขอยืมมือเจ๊ฟองเบียร์สักหน่อยได้ไหมหรือยืมขาขวาเจ๊ฟองเบียร์สักนิดหนึ่งนะฮะ เออเออ ยืมมาทำไมคะ
ดุ้งเลยอะ นึกว่าข่าวผีเนี่ยตกใจ เดี๋ยวไปดูแม่น้ำหนึ่งหน่อย
ขอฟันตัวนี้เลย เลขทูบจุดมาได้ตัวนี้
จุดได้เลขนี้หนึ่งมั่นใจว่ามีเก้า หนึ่งชอบพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ
จุดธูปได้เลขเก้าสามตัวสามเก้าพอ
น้ำหนึ่งบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ให้ให้

ตัวเก้ามีสามตัวก็เลยชอบสามกับ

แล้วมีสามหกด้วยเพราะว่าเก้าเนี่ยมันคล้ายเลขหกมันสามารถกลับกันได้

พูดตามที่แม่น้ำหนึ่งเขาทำเมื่อกี้นะ

ไปดูเจ๊ฟองเบียร์หน่อยเจ๊ฟองเบียร์

แต่คนนี้เขาเข้ามาสี่งวดแล้วจ้าเจ๊ฟองเบียร์
ก่อนหน้านี้ไลฟ์สดจุดทูบ
แล้วพอเอิญไม่รู้เป็นอะไร
มือถือปุ้ยจู่เด้งเตือนเจ๊ฟองเบียร์ไลฟ์สด
ก็เธอไปตามเขาอยู่ไง รางวัลที่ ผิด
คือไม่ได้มีอภินิหารอะไรใช่ไหม
ไปตามเขาอยู่ ครับ เพราะว่าโรสลิน ไปตามเขา เด้ง ขึ้นมาเลยถ่ายรูปคู่กันแล้วมีความ

ปรากฏว่าเลขที่เจ๊แก่จุดทูปนะก็คือหกแปด

ไปหาซื้อเถอะตอนนี้อย่าหาซื้อเลยค่ะ
เกลี้ยงหมดแล้วเกลี้ยงแผงแล้วจ้ะ
อันนี้ปุ้ยจะบอกให้นะทำไมปุ้ยหาซื้อได้รู้ป่ะ
นี่ซื้อหลังจุดนะ ไม่บอก อืม

ยืมขาเจ๊อีกสักข้างได้ไหม

รัฐบาลไทยแปดห้าหกแปดห้าเจ๊ฟองเบียร์
แต่ต้องยอมเขานะ ในขณะที่แม่น้ำหนึ่งเนี่ยลงมาสี่งวด ต้องยอม
แต่เจ๊ฟองเบียร์คือพูดพูดพูดสี่งวดเหมือนกัน

ใช่รุ่งกับร่วงนะไม่เป็นไรแม่น้ำหนึ่ง
เดี๋ยวรองวดวันที่สิบหกตุลาคม
คราวนั้นแหละค่ะจะจุดจุด ทูบของปู่นะคะ

ลอตเตอรี่เนี่ยเลขของเจ๊ฟองเบียร์
หมดเกลี้ยงแผงไปแล้วเหรอฮะ ใช่ค่ะ ครับ